ใคร โฟกัสมันจะด่าเธอนะ ไม่รู้
โฟกัสเขาแบบเขาไม่ใช่โฟกัส โฟกัสก็ออกมา
เรียบร้อยไปแล้วว่าโฟกัส เป็นนางเอกเหรอ?
แม่ไม่รู้ค่ะเมื่อวานคือของเมื่อวานค่ะ
ก็ยินดีทุกเรื่องราวเพราะว่าตอนที่รู้มาครั้งแรกก็ยินดีดีใจ
ก็นึกว่าเขาก็จะใกล้จะพูดหรือแถลงอะไรอย่างนี้ไง
มันไม่มีอะไรปิดได้หรอกแม่ทุกวันนี้ งงงง
เขาบอกเป็นนางเอกแล้วไปถึงหมอของขวัญได้ยังไงอะเธอ

ขายบุกทรายทำมาหากินนะลูกเนาะ

พี่รู้แล้วเหรอ พี่เชารู้อะ รู้แล้ว ใคร เห็นไหมพี่ เอาพี่เชารู้ พี่เชาเขียนไม่ได้พี่ดาวเขียนไม่ได้ ได้ พี่เชาเขียนไม่ได้เลย อะเดี๋ยวพี่เชาเขียนให้ฉันดูหน่อยสิ พี่เชาเขียนฉันไม่พูด ฉันไม่พูด พิมพ์มา พี่เชา ทุกคนจะบอกว่ามดรู้โลกรู้ไง พี่เชา
เปลี่ยนพิธีกรแฉได้ทันทีนะ อำนาจ ติด บ้า โอ้ ปากกา ปากกา ปากกา ไม่ใช่ได้ ไม่งั้นก็ ข่าวใส่ไข่ได้เราต้องรักษามาตรฐานพี่ ไม่ แม่เขารู้แล้ว ลูกสาวเขายุรู้ตอนเอาหน้าที่การงานมาเป็น ตัว แบบต่อ รองอะ
มา เช่ารู้จากใครอะ สแกนเอารู้เลยเหรอ ทำมาหากิน โอ้โหสแกนเอารู้เลย ใช่ ไม่มี เอกเหรอ
ไม่กี่คน ไม่ถึงระดับนางเอกแต่ว่าแบบว่า เป็นรุ่นเดียวกับมดคนหนึ่ง อ่าฮะ อ่ารุ่นน้องมดคน อ่า อ่า รู้จักด้วย ถือว่าสนิทเลย นางเอกเหรอ อะพี่จะอ่านข่าวค่ะ ไม่อ่าน เรื่องใหญ่ละดู รุ่นน้อง รุ่นมดดำคนหนึ่ง มดดำรู้จักไหม แม่ผลสลากกินแบ่งค่ะแม่ เมื่อกี้เขารู้กันไปแล้วลูกคนถูกหวยเขาก็รู้กันแล้วแหละว่าเขาถูกหวยกันเท่าไหร่เออคนโดนกินเขาก็รู้กันตั้งแต่ออกวินาทีแรกแล้วไม่ต้องไปประกาศแล้ว ถือถือว่า
มดดำสนิทเลยล่ะอ่าฮะโอเค อีกคนนึงก็

ใหม่นะจะได้จบเรื่องเก่าไปมีอีกนะ มี
อ๋อมีอีกเหรอโอ้โหตายแล้ว

หนูเจอทุกวันหนูรู้ว่าใครเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงใคร